เมื่อวานเรามีเรื่องของพฤติกรรมนะครับในการเชียร์ฟุตบอลยูโรในครั้งนี้นะครับ
ก็มีการเล่นพนันกันอดตลับขับตานอนเพื่อเช็คผลการแข่งขันกันด้วยตัวเอง
ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้มีวงเงินสะพัดแล้วก็มีการทำงานของตำรวจอย่างเข้มข้นในการตรวจจับนะครับ
ล่าสุดนะครับเรามาดูกันดีกว่าเล่นการพนันนะครับอยากเล่นเล่นไปเราเตือนแล้ว
แต่แบบนี้ครับเล่นแล้วดีกว่านะครับได้ลุ้นและสนุกกันทุกปีครับ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับได้จัดขึ้นมากับการทายผลการแข่งขัน
มากกว่ามากกว่าสี่สิบล้านบาทนะครับ กับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ครับ
เขาบอกว่านู่นเลยครับไปถึงอำเภอเบตงนะครับ
เช็คกันหน่อยจังหวัดยาลาที่ทำการปรายศนีย์ยังมีการตกแต่งสถานที่ให้เข้ากับบรรยากาศ
พนักงานนะครับแต่งกายชุดนักฟุตบอลของทีมชาติต่าง
แล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนนั้นซื้อปรายศนียบัตรแล้วก็ทายผลชิงรางวัล กับทางไทยรัฐนะครับ

เป็นทีวีสีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
ก็จะมีการจับรางวัลกันวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
หลังจากมีการแข่งขันในในรอบชิงจบไปแล้วนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อปรายศนียบัตร หนึ่งพัน ใบขึ้นไป
ก็จะรับไปเลยนะครับเสื้อฟุตบอลทีมยูโร

ส่วนผลการสำรวจพฤติกรรมการรับชม
และการเล่นพนันไทยผลฟุตบอลยูโร สองพัน

รอบที่หนึ่งในสิบจังหวัดของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน

และศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาสังคมและธุรกิจ
พบว่าร้อยละ สามสิบหกจุดเก้า นะครับตั้งใจดูการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร
โดยทีมที่เชียร์มากที่สุดก็คืออังกฤษและเยอรมนีนะครับ

ไม่เคยได้ยินกันแล้วก็ไม่เคยได้ฟังการรณรงค
หรือว่าการถูกห้ามปรามให้เล่นการพนันนะครับ

ส่วนเล่นในวงเงินตั้งแต่ไม่เกิน ห้าร้อย จนถึงสูงกว่า ห้าพัน บาทเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน
โดยเงินที่จะนำมาเล่นพนันนั้นส่วนใหญ่
มาจากเงินเก็บและเงินที่ได้จากทางบ้านถึงร้อยละยี่สิบหกนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าร้อยละยี่สิบหกเนี่ยจะเล่นในทุกสัปดาห์ด้วย
โอ้โหเอาละครับติดกันงอมแงมนะครับ
บุคคลที่มีอิทธิพลต่อการห้ามปรามไม่ให้เล่นพนันบอลมากที่สุดก็คือ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองนะครับ

ส่วนช่องทางที่ใช้รับข้อมูลเล่นพนันบอล

รองลงมาคือหนังสือพิมพ์กีฬาแล้วก็อินเทอร์เน็ต
รวมถึงสื่อโทรทัศน์ครับ